ท่านผู้ชมครับเรื่องที่จอดรถนี่ปัญหาโลกแตก
ปัญหาคลาสสิกอย่างหนึ่งในสังคมไทย

แต่ว่าเป็นที่นครปฐมเนี่ยมีรถคันหนึ่ง
ผู้หญิงเป็นคนขับมาแล้วไปจอดขวาง
อยู่ตรงจุดที่เป็นประตูที่จะออกของสถานตรวจสภาพรถแห่งหนึ่ง
แล้วคุณลุงคนหนึ่งแกขับรถของแกออกมาไม่ได้
โมโหนะก็เลยเอากุญแจเนี่ยไปกรีดรถของผู้หญิงคนนี้เลย

ไหนอะไอ้นี่นะ เลขจอหนึ่งแปดก็
เนี่ย ตามกูที่บ้าน คดีเก่ากูยังไม่หมดกูยังไม่ใช้เลย
โดนแน่ รีบไปตายไป มึงก็ไม่ได้ดีนักหรอก ใครไม่ดีก่อน
กัน นี่ขวางทางออก บอกว่าลุงเขาบอกให้จอด เขาก็ไป
นี่ฮะ ก็คือผู้หญิงคนนี้ จอดรถขวางหน้าประตูของสถานตรวจสภาพรถ
แล้วรถของคุณลุงเนี่ยคันสีดำเนี่ยเขาออกไม่ได้ ค่ะแต่เธอบอกว่าเธอก็ถามแล้วเขาบอกว่าจอดได้
ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะเธอก็เลยบอกเอาแล้วลุงลุงมากรีดรถเธอได้ยังไงอะ
เอากุญแจมากรีดรถเธอเพราะไม่พอใจที่เธอจอดขวางแล้วลุงออกไม่ได้
สุดท้ายลุงก็เปิดประตูแล้วก็เนี่ยจะไปนะฮะเธอก็โวยวายโวยวายนะครับ
คือลุงเนี่ย อ้างว่ามี คือผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีลุงคนนึงบอกว่าจอดได้ก็เถียงกันอยู่
ลุงเสื้อดำเนี่ยตัดบทด้วยการขับรถออกไป คู่กรณีเขาก็ยังโวยอยู่นะครับ ค่ะ
ก็เลยปะทะคารมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีพ่อค้าขายของแถวนั้นเขาก็มา
เขาบอกว่าเออลุงก็ทำไม่ถูกนี่เห็นไหม คือพอเธอยังตามว่าอยู่อะ
ลุงก็จอดรถกลางถนนลงมาอีกรอบนึง พ่อค้าแถวนี้ก็บอกว่าแหมลุงก็ ลุงก็ไปกรีดรถเขาไม่ได้นะ นะ
เขาจะจอดขวางยังไงก็แล้วแต่จะผิดจะถูกก็ไปกรีดรถเขาไม่ได้
แล้วมันมีสิทธิ์จอดนี้ไหม แล้วคุณไปขูดรถเขาได้ยังไงอะ เฮ้ยลุงลุงอะผิด ลุงไปขูดรถเขา มันไม่มีสิทธิ์ไปขูดรถเขา มันก็ผิดกีดขวางจราจรขูดคืนได้ไหมขอขูดคืนได้ไหม ไปแจ้งความเลยเดี๋ยวว่า
ก็กิดขวางทางจราจรก็ต้องไปแจ้งตำรวจอะใช่ไหม ลุงจะเอาอะไรไปขูดไปกรีดรถเขามันไม่ได้ไง ค่ะใช่
เรื่องมันก็ไม่จบก็เป็นคดีความกันไงคะ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปเนี่ยฮะตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นศูนย์ตรวจสภาพรถอยู่ติดกับตลาดนัดนะฮะ
คือตลาดนัดเนี่ยจะเปิดทุกวันนะครับตลาดนัดพรุ่งนี้นะครับ
เปิดจันทร์กับพฤหัส เมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสามพฤษภาคมวันจันทร์นะครับ
เกิดเหตุประมาณสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีหญิงสาวเจ้าของรถพาเราไปดูรถ
พาไปดูที่เกิดเหตุนะครับ รถเนี่ยถูกกรีดเป็นรอยยาวเลย เนี่ย
หลังเกิดเรื่องเธอก็ไปแจ้งความนะครับแจ้งความที่สพสามพรานเจ้าของพื้นที่
เธอบอกว่าเธอขับรถมาที่ตลาดนัดจะมาซื้อกับข้าว
ตอนนั้นก็หาที่จอดรถ แล้วมีเจ้าหน้าที่อปพรที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็โบก
กให้เธอมาจอดก็คือตรงจุดที่เป็นประตูหน้าสถานตรวจสอบสภาพรถ
เธอก็เลยยืนยันว่าเธอถามแล้วว่าจอดได้ อ่าเธอก็จอดนะ
เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้อย่างดีเธอก็จอด จอดเสร็จเธอก็เดินไปตลาดนะ
ช่วงที่รอซื้ออาหารอยู่เนี่ย มีพ่อค้าบ่นประมาณว่า
นี่มีลุงคนนึงนะ ไปขูดรถคนมาเดินตลาด
เธอก็ถามว่าเอาลุงคนไหนเหรอ รถคันไหนเหรอ
ถามไปถามมาอ้าว รถเธอ รถเธอเธอก็รีบเดินไปเลย
ก็เจอลุงคนนั้นจริงนะครับแล้วเธอบอกก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิปนั่นแหละ
ลุงก็หาว่าเธอจอดรถขวงรถขวางอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่เป็นรอยค่ะก็เดินมาดูเป็นรอยขีดยาวตั้งแต่ประตูหลังด้านคนขับ
ยันประตูหน้าคนขับอะค่ะก็คือคนดีดีเขาไม่ทำกันนะคะ
เพราะหนึ่งมันเป็นการทำลายทรัพย์สินคนอื่นนะคะผิดกฎหมาย
และถ้าลุงจะคิดสักนิดนึงว่าสาเหตุที่ลุงออกไม่ได้เนี่ย
เพราะลุงถือวิสาสะเอารถของลุงเข้าไปจอดในลานจอดรถของตรวจสภาพเขา
ซึ่งลุงไม่มีกิจธุระอะไรเพราะพี่ก็เข้าไปสอบถามแล้วเมื่อวาน
ว่าลุงไม่ได้ทำงานที่นี่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่
แต่ว่าก็มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของที่ตลาดเหมือนกัน
แต่ถือเอาความสบายส่วนตัวถือวิสาสะ เอารถเข้าไปจอดในสถานที่ส่วนบุคคลของเขาด้วยซ้ำไป
ให้ประกาศก็ได้ มันมีวิธีแก้ปัญหาใช่
มันวิธีแก้ปัญหาแต่หนึ่งถ้าคุณไปทำลายทรัพย์สินเขาเนี่ยมันผิดอยู่แล้วอะค่ะ
ก็อย่างที่เจ้าของรถคันนี้เขาเล่านะครับเธอบอกว่าเอาแล้วที่ลุงบอก
ก็คุณก็จอดรถเนี่ยไปทับทางม้าลายกรีดขวางทางจราจรเธอบอกเอาเรื่องนี้ก็ลุงก็บอกตำรวจสิ
อย่างตำรวจเมื่อวานก็ว่ากล่าวตักเตือนเธอแล้วไปจอดรถทับเนี่ยทางม้าลายเนี่ย
แต่ไม่ใช่ว่าลุงอะจะมาขูดมากรีดรถเธอ เธอจะเอาเรื่องกับลุงให้ถึงที่สุดนะฮะ
ในคดีกรีดรถเธอนะครับเธอบอกนะครับฐานทำให้เสียทรัพย์
คือเราไปดูข้อมูลในโซเชียลเนี่ยนะครับท่านผู้ ชมครับ ก็ลองตามหาตามมึงก็ไม่ได้ดีนักหรอกไอ้ควาย
หมายเลขทะเบียนรถยนต์ที่ปรากฏในคลิปของคุณลุงอะนะ ก็ไปเจอนะ
แล้วก็ไปหานะครับ ไปเจอที่บ้าน บ้านคุณลุงนะครับไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาบอกว่า ค่ะ
เป็นภรรยาของคุณลุงเราก็อยากจะฟังความทั้งสองด้านนะนะจะได้ครอบคลุมนะครับ
สักพักหนึ่งคุณลุงก็ออกมานะครับได้เจอคุณลุงนะครับ เราก็บอกเออเนี่ยเป็นนักข่าวนะ
เผื่อคุณลุงจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะลุงก็บอกว่าเขานี่แหละนะ ที่เป็นคนตอบว่าผู้หญิงคนนั้น
แต่ ไม่ใช่คนกรีดรถ แค่เอามือลูบเฉยๆไม่ได้กรีด ส่วนสาเหตุที่มีปากเสียงกันเนี่ย
เพราะหญิงคนนั้นเนี่ยไปจอดรถขวางทางเข้าออก
ก็เลยไม่สามารถขับรถออกมาจากจุดนั้นได้

มันบอกว่าไอ้รอปภคนนั้นบอกให้มันจอดได้
ก็ทางเข้าออกคนอื่นเขาจอดข้างนี้กับข้างนี้มันจอดตรงกลาง
ก็คือจังหวะนั้นคุณลุงกำลังจะออกไปใช่ไหม

แต่ผมถามรถใครก็ไม่มีใคร

ผมเดินมานี้กลับมาเขาจอดแล้ว
และไอ้รอยนั่นน่ะมันก็พิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเป็นรอยผมทำ
ตำรวจบอกว่าเจ้าของรถที่เขาถูกกรีดถูกขูด
เขาบอกเขายืนยันจะเอาเรื่องฐานทำให้เสียทรัพย์
แต่ที่คุณลุงบอกกับเราคือลุงไม่ได้กรีดนะ

เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกมาที่โรงพักอะ
เดี๋ยวก็มาสอบปากคำมาขยายผลกันว่าเออตกลงแล้วมือรูปหรือไม่รูปหรืออะไรยังไง